ก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวโด่งดังในโลกโซเทียลมาแล้วที่พระหนูทีออกบินทบาท
คือมุมหนึ่งเนี่ยคนก็มองว่า
ฉลาดจังเลยสุนัขแสนรู้น่ารักเดินตามพระออกบิณฑบาต

พอไปดูอีกมุมนึงมุมนี้จะเยอะกว่าหน่อย
มุมที่ต่อว่าค่ะบอกว่าทำไมพระทำแบบนี้
เอาสุนัขมาเป็นจุดขาย ทำให้คนสงสารคนเห็นใจ อืม
อยากจะทำบุญตักบาทมากยิ่งขึ้น
และสุนัขเขาไม่ได้เดินตามเฉยเขาเข็นรถแบบนี้ค่ะ
แล้วในรถก็มีของที่คนบินทบาท

คือเรียกว่าใช้แรงงานสุนัขแบบนี้ทารุณสัตว์หรือเปล่า

คนรักสุนัขในจังหวัดฉะเชิงเซาทนไม่ไหวแจ้งตำรวจจับ
แล้วรายงานข่าวบอกว่าแจ้งตำรวจจับมาหลายครั้งแล้ว
พระหนูทีหลบหนีไปได้ทุกครั้งไป
ระหว่างพระกับศรีกาเกิดขึ้นในประเด็นนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เราไปฟังเสียงการปะทะคารมกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมต้องดูดเสียงออกเป็นระยะ
ระยะ เพราะ ว่าปะทะคารมกันอย่างดุเดือดรุนแรงจริงๆ ค่ะ
ที่การปะทะคารมการเกิดขึ้นระหว่างพระ

กับศรีกาที่เขาออกมาต่อว่าพระหนูที
กรณีนำสุนัขออกไปบินทบาทด้วย
แล้วก็ให้สุนัขเข็นรถเข็นของเนี่ยนะคะ
นางสาวสุชาดาชนะวันค่ะ
เป็นคนรักสุนัขในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ต่อว่าพระหนูทีนะคะ
เพราะว่าพระหนูทีเคยเลี้ยงเจ้าสมหวังสุนัขพันธ์โกเล่นรีทรีฟ
แล้วก็ลากรถเข็นตามไปบินทบาทแบบที่เห็น

พระหนูทีก็เลยมีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
เพราะว่าในมุมของคุณสุชาดาก็ตอบว่าบอกว่า
พระหนูทีก็ไม่ยอมก็เถียงกัน
สุดท้ายก็ต้องแยกกันออกไปนำทั้งคู่ไปสงบสติอารมณ์กันก่อนภายในห้องสืบสวนนะคะ
นี่คือบรรยากาศภายในห้องสืบสวนแล้ว

ก่อนหน้านี้เนี่ยนางสาวชื่นใจบูชาธรรม
ได้แจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับพระหนูที

ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังสายตรวจเข้าไปตรวจสอบ

พระหนูทีพยายามหนีค่ะ

ทะเบียนทพวแหวนเก้าสามหนึ่งเก้า กรุงเทพ
จอดอยู่ข้างวัดโสธรวรารามวรวิหาร
ก่อนที่นางสาวสุชาดาและกลุ่มคนรักสัตว์
ก็ช่วยกันอุ้มสุนัขสามตัวลงมาจากรถตู้
ซึ่งเป็นรถตู้ที่พระหนูทีใช้เวลาออกบินทบาทนะคะ
พระหนูทีจะนั่งรถตู้แล้วก็มีสุนัขอยู่ในรถตู้ด้วย
คุณสุชาดาก็เลยช่วยกันเอาสุนัขลงมาจากรถตู้ไปเก็บไว้ในรถเก๋งส่วนตัวของตัวเอง
เพื่อต้องการที่จะช่วยเหลือสุนัขสามตัว
ตัวแรกเป็นสุนัขสีดำเพศผู้ขาหลังเดินไม่ได้เป็นลูกสุนัขด้วยค่ะ
ดวงตาฝ้าฟางแล้วนะคะมองไม่เห็น
ตัวสุดท้ายสุนัขพันธ์บางแก้วสีดำขาวเดินไม่ค่อยไหวเหมือน
สาเหตุก็คือถูกใช้งานมานาน ถูกใช้งานด้วยการลากรถเข็นเดินมานาน ค่ะ
ตำรวจก็ได้พาพระหนูทีไปพบพระปัญญาวิสุทธิโมลีรองเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตร
เจ้าคณะอำเภอท่าตะเกียบแปลงยาวเพื่อไปพูดคุยถึงปัญหานี้ค่ะ
พระหนูทีบอกว่า คือนำสุนัขที่ชื่อว่าเจ้าสมหวังมาเข็นรถลากเป็นตัวแรก
อยากจะสร้างจุดขาย อยากจะให้ญาติโยมมาใส่บาท
เพราะว่าเห็นใจสุนัขเกิดความสงสารแล้วก็เห็นความน่ารักของสุนัข
ก็เลยอยากจะให้มาใส่บาทมากขึ้น
แต่ว่าเจ้าสมหวังสุนัขก็เข็นรถไม่ไหวแล้ว ค่ะ
พอเจ้าสมหวังเข็นรถไม่ไหวไม่พอพระสุธีไปหาสุนัขตัวอื่นมาเข็นรถแทนอีก
จนชาวบ้านเนี่ยแจ้งจับไปหลายครั้งแล้วนะคุณผู้ชม
แต่พระสุธีก็หลบหนีไปทุกครั้งจนครั้งนี้ไม่น่าจะหลบหนีได้แล้วนะคะ พระสุธี
พระหนูทีขับรถตู้เองด้วยคุณผู้ชมคือคนก็แบบมันเหมาะหรือเปล่าอะ
นอกจากใช้สุนัขแล้วยังขับรถตู้เองอีกเหรอ?
เรื่องนี้พระสงฆ์ก็มีการออกมาให้ความคิดเห็นเหมือนกันนะเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมัน
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ไหมกับการขับรถตู้เองการขับรถเนี่ย อืม
ก็เลยมีการคุยกันเรื่องนี้นะคะว่า
วัดต้นสังกัดที่จังหวัดอุดรธานีต้องต้องดูแลหน่อยละ
ว่าจะดำเนินการอย่างไรกับพระหนูทีดีนะคะ
พระหนูทีรับปากบอกว่าจะยกเลิกพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมต่างเหล่านี้
ทั้งเรื่องของการขับรถตู้ทั้งเรื่องของการใช้สุนัข
เข็นรถลากรถเข็นออกบิณฑบาตไปด้วยกันเนี่ยจะยกเลิกพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้
แต่สิ่งที่ทำไปแล้วสิ่งที่เป็นความผิดไปแล้วก็เป็นความผิดนะคะ
ก็ต้องมีการดำเนินคดีทางอาญาต่อไปนะคะ
หลังจากนี้ตำรวจจะเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับพระหนูทีต่อไป
ส่วนสุนัขสามตัวที่บอกคุณผู้ชมไปว่ามีคุณสุชาดาและกลุ่มคนรักสัตว์เขาอุ้มออกจากรถตู้ของพระหนูทีไปขึ้นรถเก๋ง
เขาก็ตัดสินใจนำไปเลี้ยงเองไว้ที่บ้านดูแลต่อไป นะคะ ค่ะ